เขาบอกว่าเขายังคงเป็นหนี้อยู่นะครับ
แต่ว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการปลูกข้าว

เขาเคยท้อแล้วก็เคยคิดสั้นมาแล้วครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ณวันนี้เขาจะอยู่อย่างไร
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
นาข้าว สี่สิบ ไร่ของศรีสะอาดนพคุณ
ชาวนาในตำบลนาราภิรมย์ อำเภอบางเลน

จะได้ผลผลิตประมาณ สามสิบ ตัน

คาดหวังว่าจะได้รับเงินอย่างน้อยตันละ
หรือประมาณ สามแสนหกหมื่น บาท

เงินกู้นอกระบบ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท

แต่ความหวังครั้งนี้ก็ต้องจบลง

ตกต่ำเป็นประวัติการณ์
เราก็เยอะ บางครั้งก็คิดอยากฆ่าตัวตาย ไม่ไหวจริง ลูกก็บอก
บอกว่าแม่ทุกแม่เดี๋ยวมันก็ไปเอง ผ่านไปได้เอง
นอนตื่นมาแล้วก็ไม่หลับ ทำมาก็ต้อง คนโน้นบ้างคนนี้บ้างก็ต้องให้เขา

ซึ่งปีนี้ตกต่ำมากที่สุด

ราคาอยู่ที่ตันละ หกพันถึงเจ็ดพัน บาท

ยังคงได้ราคาตกต่ำในทุกวันนี้

เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ยังไม่มีคุณภาพที่ดีมากนัก

แต่ละครั้งนะคะ ได้ผลผลิตค่อนข้างน้อย

เฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่

เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ
จะให้ผลผลิตต่อไร่สูงถึง

เพื่อลดเวลาการเก็บเกี่ยวเหลือเพียงหนึ่งวัน

แตกต่างจากอดีตที่ใช้แรงงานคน
ใช้เวลาเก็บเกี่ยวนานหนึ่งเดือน

กว่าหนึ่งไร่เพื่อนำเงินมาชำระหนี้นอกระบบ
และเงินกู้ที่ก่อสร้างบ้านหลังนี้

แต่เมื่อชาวนาไม่มียุ้งฉาง ก็ได้รับเงินไม่ถึงตันละ หนึ่งหมื่น บาท
แถมยังมีต้นทุนจากการนำข้าวไปลานตากอีก
ยังไม่ครอบคลุมรายจ่ายทั้งหมด
เราก็อยากให้เขาตั้งราคาไปเลย
ไม่ใช่ว่ามา ชดเชยตรงนู้นชดเชยตรงนี้
เพราะเราไม่มีที่ที่ว่าจะทำแบบเขาว่าเนี่ย

ก็ตีไปเลยว่าเออหมื่นอะไรหมื่นสองหมื่นอะไรก็ว่าไป
ไม่มาชดเชยไอ้นั่นมาชดเชยไอ้นี่ทีหลัง

กว่าจะได้กันมาน่ะชดเชยไร่ละพัน

ได้ แต่ว่าให้สิบไร่ไง
เราทำอย่างห้าสิบหกสิบไร่
เราก็ได้แค่สิบไร่ มันไม่คุ้มกันหรอก
ทุกวันนี้ศรีสะอาดมีรายได้เสริม
จากการทำร้านอาหารเล็กๆในชุมชน
มีรายได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวัน
แม้ไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้

ต่อค่าครองชีพในแต่ละวัน สิริภักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน